นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับกลับมาติดตามข่าวกันต่อ
คุณแม่สีตางไปทำอะไรนะ อ่า ไปทอดกฐิน เป็นประธานฝ่ายคารวาสค่ะ
คุณผู้ชมไปที่วัดหนองเต่าหมู่ที่เจ็ดตำบลอุทัยเก่า
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีไปแบบนี้แหละค่ะ
ไปร่วมทอดกระถิ่นนะคะ โอ้โหแล้วก็มีการจัดงานกระถิ่น
โดยมีพระอธิการสมชายเตชะพโลเจ้าอาวาสวัดหนองเต่า

ส่วนคุณสิตางบัวทองเป็นประธานฝ่ายคารวาส

คุณอุ๊บวิริยะค่ะมาร่วมงานด้วยนะคะ
พร้อมกับดารานักแสดงอีกหลากหลายคนมาร่วมงานกระถิ่น
ทีนี้มีผู้นำชุมชนกรรมการวัดแล้วก็ประชาชนในพื้นที่
จังหวัดใกล้เคียงค่ะเป็นแฟนคลับของแม่สตางค์ก็
ร่วมเดินทางมาด้วยนะคะก็มีการขอถ่ายภาพ
ร่วมกันแหกรอบกองกระถิ่นรอบอุโบสถกันอย่างคึกคัก
แบบนี้นะโอ้โหสนุกสนานเชีย
ทีนี้การทอดกระถิ่นครั้งนี้ค่ะได้เงินไป หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท
อุตส่าห์อ่านช้านะปกติเขาจะชอบอะไรนะ
เอาจำนวนเงินไปเสี่ยงโชค นั่นแหละค่ะ
เงินที่ได้จำนวนนี้ไปซ่อมแซมสาราการประเรียนที่สุดโทรม
ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติ
ศนกิจของสงฆ์แล้วก็เพื่อใช้เป็นสถานที่
ที่พุทธศาสนิกชนจะมาทำบุญและปฏิบัติธรรม
ให้ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับการมาเป็นประธานทอดกฐินฝ่ายคารวาสของแม่สิตางครั้งนี้เนี่ย
เนื่องมาจากคุณผู้ชมจำได้ไหม
พวาดแม่สิตางบัวทองสอดแทรกในพุทธประวัติ
โดยเป็นภาพที่แม่สิตางรวมอยู่กับพุทธศาสนิกชน
มารอรับเสด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จนเป็นข่าวโด่งดังก็คือสิตังส้มหยุด
เป็นข่าวโด่งดังเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ก็เลยทำให้แม่สิตางบัวทองสัญญาว่าจะนำกระถิ่นมาทอดที่วัดแห่งนี้

คนมาก็มาถ่ายรูปคู่กันกับปฏิกรรมปฏิมากรรมฝาผนังนะ
ใช่แม่สิตางส้มหยุดนะ

เอาละครับไปดูต้นมะพร้าวเดี๋ยวดูภาพไปพร้อมกันเลย

คุณผู้ชมคิดว่าต้นมะพร้าวที่จะเห็นอยู่นี้รูปร่างมันคล้ายอะไร

มีแต่คนมองแล้วบอกว่าเหมือนพญานาคทั้งนั้นเลย

เหมือนพญานาคสองตัวกำลังรัดกันอยู่นะครับ
อันนี้อยู่ที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะครับ
ชาวบ้านจึงไปไหว้ขอโชคขอลาบกันยกใหญ่
ระหว่างนั้นเองครับคุณผู้ชมจู่ๆนางบุญยังมีชัยอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
ท่านมีอาการคล้ายถูกแฝงร่าง
แล้วก็บอกว่าหากใครศรัทธาใครมีดวง
ก็จะถูกรางวัลดวงใครดวงมัน
ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นพ่อปู่พญานาคเข้าสิงร่างของนางบุญยัง
เพราะว่าเธอเป็นร่างทรงอยู่แล้วนะฮะ เลขเดียวกันเลยเหรอพ่อปู่
ส่วนที่เดี๋ยวเราพักครบตรงชาติสักครู่นะครับ
เรายังมีอีกหลายจังหวัดเลยนะฮะ
ให้รอดูเลขกันครับสักครู่เดียวครับ ค่ะ
จากมะพร้าวที่เราเห็นกันว่ามันคล้ายกับพญานาคสองตัวรัดกันอยู่นะครับ

ที่วังนาคินบ้านดุงอุดรธานีตรงนี้แหละค่ะ
ประชาชนพุทธศาสนิกชนนะคะยังคงแห่แหนกันไป
บรรยากาศเมื่อวานนี้คึกคักเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้สิบห้าไงวันนี้สิบหกไงฮะ
โดยเฉพาะบริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธค่ะ
มีคนไปส่องหาเลขเด็ดในขันนมลบ้างก็บอกว่าชัดเลย
เต็มสองรูตาเลยนะคะบ้างก็บอกว่าเฮ้ย
เลขสองตัวเลขสามตัวมากันพร้อมเพลียงกันเลยนะคะ
สิ่งที่ไม่ยอมพลาดก็คือการเพ่งดูนาคน้อยคำชโนธชูนิ้วใบ้เลขระหว่างไร่รำนี่
คุณผู้ชมเดี๋ยวจังหวะนี้นะคะคนตาดีเขาก็ตีกันไปนั่นคุณชูแล้วชูนิ้วแล้ว
นั่นแหละค่ะนักน้อยไร่รำแบบนี้

เออเห็นชัดเลยด้วย
ไปที่บ้านสะดาวอำเภอพระพราชัยจังหวัดบุรีรำนะฮะคือคักไม่น้อยหน้าที่อื่นหรอกครับ
มีชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนใหญ่เลยฮะ
ผ่าศูนย์กลางต้องหกสิบเซนติเมตรยาวกว่าสิบเมตร
พ่อค้าแม่ค้าก็นำลอตเตอรี่ไปวางขายกันคึกคักทีเดียวเอาใจนักเสียงโชคนะฮะ
รูปไปคำไปนะต้นตะเคียนต้นนี้ถูกขุดพบในลำห้วยพระพราท้ายหมู่บ้านสะเดาวันพุธที่ผ่านมานี่เองครับ
แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนำรถบรรทุกหกล้อไปบรรทุกไปขนมาไว้ที่วัดแห่งนี้
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นต้นตะเคียนโบราณแล้วก็น่าจะมีอายุหลายร้อยปี
ส่วนเขาจะเห็นอะไรผมพูดไม่ได้แต่ให้ชาวบ้านพูดดีกว่าครับ
แล้วทางนี้ล่ะ เห็นอะไรมั่ง เห็นสามห้า เห็นตรงไหนตรงไหน ขอโชคเนี่ย ขอโชคเลข มันเลขเจ็ดตัวเดียว เห็นสามห้าครับ สามห้า ขอโชค ตัวเดียว เลขเจ็ดเลขห้าค่ะ
เลขเจ็ดเลขห้า ค่ะ จะมาขอโชค ได้ข่าวว่าเขาคนมาตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ได้มามาถูกเลข ไม่ แน่ใจหรอกว่าถูกไหม จ้ะ เห็น เห็นเป็น โอ้ เห็นเห็น

เห็นเจ็ดเจ็ดหกห้า อันนี้ห้าตัวเดียว
ไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียว แล้ว แต่คุณผู้ชมแล้วกันนะฮะ ฮะ อะ จ้ะ
ไปต่อกันที่วัดทุ่งขี้เสืออำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กลุ่มชาวบ้านไปขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนสามต้น

โดยต้นตะเคียนต้นพ่อมีความยาวสิบแปดเมตร
ต้นแม่ยาวสิบสี่เมตร
และต้นลูกสาวยาวสิบสองเมตร
เคียนทั้งสามต้นถูกขุดพบในบ่อดินนะครับ
กลางทุ่งนาลึกไปสิบห้าเมตร

จากนั้นเจ้าของบ่อดินก็เอาไปถวายวัดครับ

ตะเคียนทั้งสามต้นเป็นพ่อแม่ลูกกัน
แล้วก็ห้ามมันแยกออกจากกันด้วยนะฮะ

คราวนี้พาไปที่สำนักสงฆ์บ้านริมขาน

ชาวบ้านเข้าไปหาเลขเด็ดเลขเด่นเลขดังกันนะคะ

แม่สบายแพร่กับแม่สบายพร

แล้วก็ถูไถแบบนี้ที่ขาวคือ

ชาวบ้านบางคนก็นำโทรศัพท์มือถือนะคะ
ถ่ายภาพเก็บไว้แล้วก็ไปแชร์ให้ญาติญาติพี่น้อง

ส่องหาเลขเด็ดกันชาวบ้านยังบอกอีกว่า

ก็จะแบ่งเงินรางวัลมาบริจาคที่นี่

แล้วก็วิหารให้แล้วเสร็จนะคะ

คุณผู้ชมดูให้ดีผมก็ชอบเหมือนกันนะฮะ

จังหวัดพยาวครับไปที่บริเวณข้างกำแพงเลย

แม่ตะเคียนอายุหลายร้อยปีครับ

ชาวบ้านบอกว่ามาคราวนี้ไม่ผิดหวังเลย

ทั้งสองตัวสามตัวเขาว่าอย่างนั้น

เขาใช้วิธีจดใส่ในกระดาษ
แต่บางคนก็ถ่ายภาพ

แล้วก็นำไปหาเสี่ยงโชคในลอตเตอรี่เขา
บอกว่าวันนี้เราคงได้เห็นดีกันเออเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แห่งจากที่พยาวนะครับ ค่ะ ครับเอาบรรยากาศตลอดทั้งวันนะครับ

ภายในอาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ

ที่แห่ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับรวมทั้ง
แก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษและ
กุมารทองเจ้าสวยเห็งก่อนจะไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะครับ
ซึ่งตัวเลขมีทั้งหมดหกตัวด้วยกัน
ด้านนางกระหนกนวลจินากลึงนะครับ
เธอเป็นเจ้าของร้านผลไม้ในตลาดไทยปฐุมธานี
พาครอบครัวไปครับนำเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ไปถวายเพื่อร่วมทำบุญกระถิ่นและบอกว่า
แวะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมบ่อยครั้งนะครับ
เชื่อว่าอานิสงส์ผลบุญทำให้การค้ารุ่งเรืองมาตลอดครับ
ปิดท้ายที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า

ก็มีนักเสี่ยงโชคจากทั่วทุกสารทิศ
ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
คุณช้างมหาเศรษฐีแม่นางสบายทิพย์และตะเคียนทองนะคะ
แต่สิ่งที่พลาดไม่ได้และไม่อยากให้พลาด
ก็คือนี่ค่ะยักษ์ไหม
เซียมซียักษ์ค่ะไปเขย่าขอเลขเด็ด
ท่ามกลางเสียงเชียร์ก็ต้องลุ้นกันแหละค่ะ
เพื่อนฝูงก็ต้องลุ้นกันว่าจะออกไหมออกทั้งยวงไหม

ลุ้นกันสุดท้ายก็ออกมาแบบนี้

ส่วนเลขเด็ดเลขเด็ดเลขดังงวดนี้
มีทั้งสามตัวและสองตัวจ้า

มีเรื่องแปลกมาให้ดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะ

เข้าบ้านก็ต้องดูเลขที่บ้าน

แต่ถ้าเกิดมันฉี่ใส่ตัวคนจะดูอะไรทีนี้
ดูทั้งเลขที่บ้านและเลขที่รถ

งูตัวนี้นะมันเข้าไปอยู่ในรถเบนท์ของพระนะครับ

นะก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปช่วยหน่อย

นะฮะรถเป็นรถเบนท์รุ่นเก่าและจอดเสียอยู่ครับ
ก็เอาอุปกรณ์ไปช่วยมันออกมางัดเอ่ยดึงเอยตัวก็ใหญ่พอสมควร
เป็นกู้ภัยจากมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรราชบุรีช่วยกันจับออกมา
มันไม่ยอมออกมาง่ายหรอกงวงก็รัดไปรัดมานะสุดท้ายก็เกือบครึ่งชั่วโมง
ดึงดึงดึงงัดออกมาแบบนี้ นะฮะดูสิ โอ้โห ตัวใหญ่อะ
ลายพร้อยทีเดียวครับนะฮะกู้ภัยก็เอาขอวัดหน่อยเป็นธรรมเนียมนะ
ว่างูมันยาวเท่าไหร่เอายาวสามเมตรขณะที่กำลังจะเอามาใส่กระสอบคุณ
มันดันฉี่ใส่ตัวเจ้าหน้าที่กู้ภัย เราไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้ยินเรื่องของการงูฉี่ใส่
นานครั้งหนึ่งนะกู้ภัยก็บอกว่าอ้าวผมก็ไม่ค่อยได้เจอเรื่องราวแบบนี้นะ
มาจับงูงูฉี่ใส่หรือผมจะเฮงกันนะ บางคนไม่รู้ด้วยนะ อันนี้คือเป็นฉี่งู
กู้ภัยว่าเอองูฉี่ใส่ตัวเปื้อนไปหมดทำยังไงดีเอ๊ะตัวผมมีอะไรล่ะ
รหัสตัวเองแล้วกันรหัสกู้ภัยผมแล้วกันนะถ้าเกิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องโชคดี
ขอเอารหัสตัวเองไปเสี่ยงโชครหัสเขาคือหนึ่งศูนย์แปด ค่ะ
เขาบอกว่าเออไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายไปจับงูจะถูกงูฉี่ใส่แบบนี้
ก็ขอให้ครั้งนี้โชคเข้าข้างเขาแล้วกัน

เขาก็ไปเสี่ยงโชคตามที่เขาเห็นสมควรนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชม

และวันนี้ขอให้คุณผู้ชมแฟนรายการของเรา